จากพิษโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ
เกี่ยวกับเรื่องอาชีพเหมือนกันวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ
เพราะว่าเป็นผลกระทบที่มันเกิดขึ้นฟุตบอลแข่งไม่ได้
มเพื่อเอาตรงนี้มาเป็นรายได้เสริมในการเลี้ยงดูครอบครัว
เขาชื่อว่านายอัศดาวุฒิจันอินแก้ว

บอกว่าตอนนี้นะผมก็ไม่ได้ประสานอะไรที่
เพราะว่าฟุตบอลไทยลีกสามเนี่ยมันก็ต้องยุติก่อนที่จะจบฤดูกาล
ผมก็เลยผันตัวเองมาเป็นพ่อค้า
แล้วสิ่งที่เขาเลือกขายนี่แหมเนื้อจราเข้ย่าง
ขายอยู่หน้าสนามกีฬากลางจังหวัดสุราธานีค่ะ
โดยคุณอัศดาวุฒิเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าพอเจอโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
ทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ต้องประกาศยุติการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามก่อนจบฤดูกาล

คุยกับเพื่อนว่าพวกเราจะทำอะไรดีให้มีกินมีใช้
ทำอาชีพค้าขายละกันเป็นการสร้างรายได้เสริมมาเลี้ยงดูครอบครัว
ตัดสินใจขายเนื้อจราเข้ย่าง

ทำไมไม่ขายแบบไก่ปิ้งหมูปิ้งลูกชิ้นอะไร

เขาบอกว่านี่ไม่ใช่อยู่ดีผมจับฉลากมาแล้วผมก็มาขายนะ
ผมมีการพิสูจน์แล้ว ผมสำรวจตลาดแล้วว่า
แถวนี้เขามีใครขายเนื้อจราเข้ย่างไหม
ปรากฏมันไม่มีไงมันก็น่าจะแปลกใหม่สำหรับชาวสุราช
แล้วดูสิลูกค้าสนใจมาอุดหนุนกันเยอะค่ะ

ไก่เลยคือบางคนถ้าไม่รู้นะ

ไม่รู้ก็คิดว่าเป็นไก่เนื้อนุ่มดี

บางคนถามมันเหม็นคาวหรือมันอะไรหรือเปล่า

ไม่สาบไม่เหม็นนะถ้าทำดีนะหมักดีแล้วก็ย่างดีเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวลองฟังคุณอัศดาวุฒิพ่อค้า
ขายเนื้อจราเข้ย่างหน่อยค่ะ ครับ

เอาเนื้อเข้เอาเนื้อจระเข้นะครับมาหมักแล้วก็ทำน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
เพราะว่าถ้ามีคนมาถามเหมือนกันถ้าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด

ถ้ากินกับเนื้อจราเข้มันต้องเป็นน้ำจิ้มแจ่วครับ
แล้วก็พอขายมาได้สักอย่างหนึ่งก็ มีบางคนเขาก็ไม่กล้าที่จะกินอะไรเงี้ยครับ
ก็เลย ช่วงนี้ก็เลยเพิ่มมีเพิ่มหมาล่ามาอะไรมาด้วยนะครับ
พวกหมาล่าเพื่อจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ให้กับลูกค้า
เขาเขาได้ ว่ามาที่ร้านนี้ไม่ได้มีแต่จราเข้ย่างอย่างเดียวนะครับ

มีแฮมห่อเห็ดไงเมื่อกี้เห็นไหมแฮมห่อเห็ดหมาล่าเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านั่นเองนะคะ

จริงดิฉันเห็นก็ยังไม่กล้าค่ะนี่ก็มีเห็ดมีบล็อกโคลี่อะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ

ใช่ฮะนี่ก็เป็นไส้กรอกข้างในด้วยนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเกิดใครบอกว่าอยากชิมที่นี่เขารับอะไรนะคนละครึ่งรับเราชนะด้วยนะ
ก็สามารถไปได้เลยนะคะราคาเอาจริงดิฉันที่ว่าไม้หนึ่งแพงนะ
จราเข้ย่างไม่ได้แพงมากไม้ละสิบห้าบาทค่ะ

ใช่ดังนั้นใครอยากลิ้มลองรสชาติก็สอบถามพี่กัดของร้านหรือว่าจะสั่งจองกันได้นะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้คุณผู้ชมเอามือถือมาแคปหน้าจอไว้ก็ได้
หรือว่าจะเข้าไปในเฟซบุ๊กดูสิชื่อเฟซบุ๊กชื่อว่าผู้ชายขายเข้

ใช่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยจะต้องทานกับน้ำจิ้มแจ่วนะ

ลองแล้วนะฮะบางที่นะคุณขายจราเข้ย่างยังกับหมูหัน
มาทั้งตัวเลยนะหมุนอย่างนี้นะฮะ